รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากอยากเป็นนักร้องแล้วน้องอยากเป็นอะไรอีก

ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐี
ช่วยปรบมือที่ ดัง
นอกจากตบก็ชื่นชอบแล้วยังเห็นแก่เงินอีกด้วย

เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมา

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

วัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
แน่นอนครับสิบแปดนาฬิกาตรงหรือหกโมงเย็นแล้ว
หลังเคารพทงชาติทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้วตอนนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ
เพราะเป็นหน้าที่ของเด็กตัวน้อยนะครับ

ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
แต่เงินรางวัลไม่เล็กไม่จิ๋วค่ะ

หนึ่งล้านบาทครับ
แม่วันนี้รู้สึก สดชื่นยังไงก็ไม่รู้
สีเนี่ยลาดนมอีกหน่อยนะเป็นไอติมแล้ว
คือเราก็ต้องการความสดชื่นความรื่นรม
เพราะว่าตอนนี้นักสู้ชีวิตของเราเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น
เราก็ต้องสดใสให้มันเข้ากับรายการ
แต่คุณป่าแต่งสีนี้แล้วบอกได้เลยนะคะว่ากระแทกใจมาก
ไม่แน่นะแต่งสีนี้มาเป็นครั้งแรก
อาจถูกฉลกกับผู้เข้าแข่งขันแล้วทำร้านแตกเลยก็ว่าได้
เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันที่อยู่กับเรานะตอนนี้นะคะ
บอกได้เลยว่าเป็นน้องที่มีความสามารถเยอะเหลือเกิน

เขายังเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
เป็นพี่ใหญ่ที่ตั้งใจดูแลน้องเล็ก

ยังรักคุณแม่ห่วงคุณยายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมที่รักไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนเมืองเจ็ด จังหวัดชลบุรีครับ
ที่บ้านผมอยู่ด้วยกันสี่คนครับ
มีผมน้องชายแม่แล้วก็ยายครับ
พ่อผมชื่อโก๊ตบุษโศกอายุ หกสิบสาม ปีครับ

พ่อผมเลิกกับแม่มาห้าปีแล้วครับ
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าพ่อพิการครับ
หลังไม่ดีหลังเสื่อมแล้วก็ขาไม่ดีครับ
เพราะว่าเล่นบอลตอนสมัยเด็กก็เวลาเดินมากๆก็เหมือนจะล้มอะครับ
ถ้าพ่อดูอยู่นะครับก็อยากจะบอกพ่อว่าคิดถึงมากๆครับ
ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แม่ผมชื่อกิ๊กครับอายุสามสิบสามปีป่วยเป็นโรคความดันครับ
ก็เวลาเหนื่อยมากๆรีดผ้ามากๆซักผ้ามากๆอย่างเงี้ยเหงื่อแตกอะ
น่าจะมืดครับเหมือนจะเป็นลมอะครับ
แม่เลิกกับพ่อน้องดิลิกได้ประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ
เขาคิดว่าตัวเขาแก่ตกงานไม่มีเงินส่งให้ลูก
เขาก็เลยขอเลิกกับเราแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
เขาบอกว่าให้เราสามารถไปมีคนใหม่
เพื่อจะดูแลตัวเราและตัวลูกเราได้ค่ะ
ก็อึ้งแล้วก็เศร้า
เราก็เลยต้องเลี้ยงลูกอย่างนี้ค่ะ
ยายผมชื่ออันอายุ ห้าสิบสอง ปีครับ
ป่วยเป็นไขมันเข่าเสื่อมไตเสื่อมแล้วก็ความดันครับ
ถ้าเดินมากๆเกิดอาการปวดเข่าครับ

เวลายายทำงานเหนื่อยก็สงสารครับ
เพราะว่าเขาเป็นหลายโรคครับ
เด็กเขาเป็นเด็กเรียบร้อยขี้สงสารคน
แล้วชอบแบบมีอะไรช่วยเหลือชาวบ้านอย่างนี้
เหมือนกับใคร ทำอะไรหนักมานะ

ส่งผ้าทำงานบ้านทุกอย่างค่ะสองคนพี่น้อง
น้องชายผมชื่อเดนิสบุโซครับ

น้องก็เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งครับ
แล้วก็ตกซ้ำชั้นครับโดนเพื่อนล้อครับ
ก็เสียใจที่เป็นปมด้อยของน้องตัวเองครับ

เพราะใกล้บ้านมีสอนพิเศษเดือนละพันห้าครับ
ผมคิดแล้วว่าวิธีนี้ช่วยให้น้องผมเรียนหนังสือเก่งขึ้น
แล้วก็อาจจะไม่เป็นปมด้อยอีกต่อไปครับ
ครอบครัวของผมนะครับมีอาชีพซักอบรีดครับ
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีครับ

แต่ถ้าเกิดซักรีดชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าเกิดเจ็ดสิบชิ้นห้าร้อยครับ

ช่วงหน้านี้แย่มากเลยเพราะว่าตู้เครื่องซักผ้าค่ะ
แบบว่าหยอดเหรียญนะคะเขาเอามาลงเยอะยายก็แย่
เวลาที่บ้านผมไม่มีเงินนะครับแม่ก็ให้ไปขอตังค์พ่อครับ
พ่อก็ร้องไห้ค่ะเวลาขอตังค์ทีนึง
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ
เพราะว่าเขาตกงานครับแล้วเขาก็แก่แล้วครับ
ผมก็เลยตัดสินใจพาน้องไปร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหารายได้เสริมครับ
ไปตามตลาดนัดนะครับไปร้องเพลงเปิดหมวก
ก็ได้แล้วแต่วันถ้าเกิดโชคดีก็สามสี่ห้าร้อย
แต่ถ้าโชคไม่ดีก็สามร้อยมั่ง
ก็ภูมิใจครับที่ร้องเพลงเปิดหมวกได้ครับ
แบ่งภาระครอบครัวที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
สงสารลูกลูกต้องไปเปิดหมวก เพื่อช่วยหาทุนการศึกษาทั้งบ้าน
ช่วงนี้กิจการก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาซักผ้า แล้วก็แม่ก็ป่วย
ผมอยากได้เงินรางวัลไปให้น้องเรียนพิเศษเพิ่มเติม
แล้วก็ซ่อมแซงหลังบ้านของผมแล้วก็เป็นทุนการศึกษาครับ
ผมอยากพาน้องไปหาหมอครับเพราะว่าคุณครูแนะนำให้ไปหาหมอตรวจเช็คสมองดูครับ
เผื่อจะได้ช่วยทันว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
เวลาเพื่อนล้อเราปลอบน้องว่าไงบ้าง

วันนี้พี่ดีริกมาเพื่ออยากจะหาเงินไปเป็นค่าติวคุณครูให้กับเดนิส

ดิเรกเดนิสรักดิเรกมากเลย รักมากๆดิเรกสู้สู้
ดิริกครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

บาทนี้เอาไปทำอะไรบ้างครับดิริก
เอาไปให้น้องเรียนพิเศษแล้วก็เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ใช้หนี้นอกระบบให้คุณยายครับ
มาถึงเพลงเป้าหมายของน้องดีริกกันแล้วนะครับ
บอกเราว่าต้องการหกหมื่นบาทและนี่คือเพลงที่สี่แล้ว
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล

เพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของคู่แข่งขันนะครับ
น้องดิริก ร้อง ร้องได้ครับ
ครับวันนี้เราก็จะได้พูดคุยกับน้องคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมกลับมาดูซิว่าวันนี้เขาจะไปได้ไกลแค่ไหน
เพราะว่าตอนนี้เขาได้ตามเป้าไปแล้วนะครับ

กว่าเขาจะบอกว่าหยุดหรือว่าร้องผิดเท่านั้น

เป็นหลานที่สู้เพื่อยายเป็นลูกชายที่สู้เพื่อแม่
เป็นมิตรแท้ที่สู้เพื่อนน้องชายครับ

สวัสดีครับ
เชิญครับประจำที่เลยครับดูดิครับ
แน่นอนครับวันนี้ก็จะมาคนเดียวคงเป็นไปไม่ได้
รักครอบครัวขนาดนี้ก็มากับทั้งครอบครัวอยู่แล้วครับ
มาเพื่อให้กำลังใจครับนั่งอยู่ด้านล่างแล้วค่ะ
คุณแม่กิ๊กนะครับน้องเดนิสแล้วก็คุณยายอันนะครับ

ในตอนที่แล้วแล้วมานะครับถ้าคุณผู้ชม
ติดตามชมนะครับก็คงจะทราบดีว่าน้องดีริกนี่ร้องเพลงได้
เรียกว่าจัดได้ว่าร้องดีเลยนะครับ
ในเรื่องของเนื้อเสียงทั้งในเรื่องของ การขับร้อง
ลูกเอื้อนลูกคอการลงจังหวะ
คือดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นการฝึกร้องด้วยตัวเอง
เหมือนแบบมีคนสอนให้คุณยายเป็นคนสอนร้องเพลงเหรอคะคุณยาย
ตอนแรกยายสอน ตอนแรกยายสอนสอนมากี่ปีคะคุณยาย
ประมาณสองปีนี่แหละค่ะ ปีสอง
ยายมีวิธีการสอนยังไงทำไมน้องเก็บลูกเอื้อนได้ดีจังเลย
ครูโรงเรียนสอนด้วยค่ะ อ๋อมีคุณครูที่โรงเรียนสอนด้วย

ก็เพราะว่าคุณยายเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กครับแล้วเราก็เลยชอบเพลงลูกทุ่งครับ

เห็นบอกว่านอกจากคุณยายสอนคุณโรงเรียนสอนแล้วตัวเองก็มีใจรักในการร้องเพลงด้วย
ทำให้ตัวเองได้ไปแบบไปแข่งไปชิงถ้วยอะไรแบบนี้น้องได้รางวัลอะไรมาบ้าง
เมื่อปีที่แล้วได้ที่หนึ่งระดับประเทศศิลปหัตถกรรมครับ

เป็นการประกวดที่ไหนครับน้องลิลิก

ที่จังหวัดนครปฐม นะฮะประเภทศิลปะแล้วก็หัฐกรรมได้ที่หนึ่งเลย

ครั้งที่แล้วที่เราอยู่ด้วยกันค่ะถึงเพลงเป้าหมายแล้วหกหมื่นบาท
มาครั้งนี้คุณป่าขาตัวเงินอีกเยอะแยะมากมายรออยู่
อันนี้เรียกว่าเป็นช่วงโบนัสของแถมเพราะว่าตามเป้าได้แล้ว
ต่อมานี้เป็นช่วงที่จะได้มากขึ้นไปเรื่อย
แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ไหว มันยากมาก ก็สามารถหยุดได้นะครับ

วันนี้มาเริ่มต้นนะครับกันที่เพลงที่ห้าครับคุณผู้ชมครับ
บาทครับดิริกแปดหมื่นบาท
กับตัวช่วยที่เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้นะครับ
เพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เสียงดนตรีเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้มาก
นี่นะขึ้นมาก็แหมแรงใจมา

ครับผม นะ รู้จักเพลงนี้ไหมครับ?
พอได้ยินเคยฟังเคยร้องเลยครับ

น้องร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์

เพราะบางทีปนภาษาใต้มาด้วย
ปนภาษาใต้มาด้วยใช่ไหม
สถานการณ์มาถึงตอนนี้ก็มีทางออกให้หลายแบบด้วยกันนะครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็สามารถ หยุดได้ก็รับตามเป้า หกหมื่น บาท
แต่ถ้าอยากไปต่อเรื่อยก็บอกว่าสู้นะครับร้องผิดหกหมื่นเหลือสามหมื่น
ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วบอกมาเลยครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
น้องดีริก จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยครับเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายในเพลงนี้นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ

ดิริกลูกเดี๋ยวลงไปกราบคุณแม่นะเอาเลิกเอาชัยนะลูกนะ
นะไปกราบคุณแม่ขอพรคุณแม่สักทีนึง
น้องตื่นเต้นด้วยนะคะกดดันด้วย
ทำได้ เต็มที่
ทำอย่างที่เคยนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
คงจะเบาความกดดันไปได้บ้างนะคะ
หลังจากที่ลงไปกอดกับคุณแม่คุณยายแล้วก็น้องชายนะคะ
เพราะว่าบอกได้เลยว่าเพลงนี้น้องก็บอกน้องไม่ถนัดนะคะ
แต่ถ้าทำสำเร็จฝ่าฟันอุปสรรคและความกลัวในใจไปได้

เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง

ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมา ย่า ช่วยหน่อย
พกความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีลอย
หัวใจเหงาหงอยกลับบ้านอีสาน
วันนี้ ลง รถทัวร์มายา โม
ร้องไห้ โฮแม่สาวทักษิณทำพี
รักหลานกรมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิ
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่
ปวดร้าว
จากอีสานบ้านเกิดเมือง นอน
สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาว
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา
ใจหายมากลายสว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต